เมื่อวานผมก็ถามอาจารย์มาทำอย่างนี้อาจารย์จะไม่โดนเขาเล่นเหรอ

ต้องลาออกมาช่วยนักศึกษาครับไม่งั้นก็โดน
เพราะว่าวันที่สามสิบ สิบเก้ากันยาที่ผ่านมา
ตอนกรกฎาผมเลือกข้างวิทยาลัย
แล้วก็ช่วยวิทยาลัยว่าขออีกหน่อยนะ
คุยกับนักศึกษาเพราะนักศึกษาจะรักผมหมด
ผมก็คุยกับนักศึกษาว่าเฮ้ยผมขอเวลาอีกหน่อยนะ
เปลี่ยนจากวิทยาลัยมานักศึกษาแล้วว่าไม่ไหวแล้วนะถ้าพวกคุณทำอย่างเงี้ย
และไม่ทำอะไรเลยเหตุผลที่ผมต้องจ้างเจ้าหน้าที่
เพิ่มด้วยเงินส่วนตัวผมนะเพราะผมไว้ใจเจ้าหน้าที่ที่นั่นไม่ได้เลย
จะทำให้จริงหรือไม่จริงทุกวันนี้ที่เกรดออกเนี่ย
แล้วก็จะจบเดือนธันวากันเนี่ยเป็นเพราะฝีมือเจ้าหน้าที่ผมทั้งนั้นเลย
เหมือนนักสืบคนนั้นต้องไปสืบมาว่าเกรดอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนไปตามมา
ไม่ได้มีความสำคัญเลยเจ้าหน้าที่ของของวิทยาลัยเนี่ย แต่เขาก็ยังต้องลุ้นกันอยู่ว่าธันวา
เขาจะ จะได้จบจริงไหม ได้หรือเปล่า ครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็ตอนนี้ผมได้ข่าวมาว่า
ทางวิทยาลัยผมก็จะฟ้องผมนะครับเพราะว่าตอนผมลาออกเนี่ยผมไม่ได้บอกเขา
ผมบอกทางมหาลัยเพราะว่าถ้าบอกวิทยาลัยวิทยาลัยไม่ให้ผมออกแน่ วิทยาลัยก็เหมือนกับคณะ
ไม่ได้บอกคณะ ไปแจ้งกับ มหาลัยใหญ่ ไม่ได้บอกคณะ แจ้งมหาลัย ทำหนังสือใบหนึ่งแล้วก็ให้เขาสแตมป์ให้ว่าผมลาออกวันที่ห้านะ
แล้วก็เวลานี้นะแล้วเวลาพอมันเดินไปปุ๊บเนี่ยเขาพอเขารู้ว่าผมจะลาออกปุ๊บ
เขาโทรศัพท์มาหาผมแต่ว่าผมอัดเสียงอัดอะไรไว้หมดแล้วนะครับว่า
แล้วจะฟ้องเรื่องอะไรก็ควรจะลาออก ก็ควรจะลาออกไงไม่ไม่อยากทำก็ลา
เป็นสิทธิ์ของเราไม่ใช่เหรอ เขาบอกไม่ได้คุณต้องถูกตั้งคณะกรรมการสอบก่อน
เขาพูดอย่างนี้เลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาสอบ สอบเรื่องอะไร เรื่อง
เรื่องกรณีของหลักสูตรหรือว่าเรื่องที่จะลาออก เรื่องเงินเนี่ยแหละเรื่องเงินเนี่ยแหละ
ก็เขาจ่ายเงินกับเจ้าหน้าที่คนนั้นไม่ใช่เหรอด้วยที่หายตัวไปแล้วอะ
ก็นี่ไงผมไปเข้า ครับผ่านผม แต่เงินก็ผ่านอาจารย์ด้วยไง แต่อาจารย์เอาไปส่งไง
เพราะอาจารย์เป็นอาจารย์ของคณะต้องเอาเงินจากเด็กไปให้เจ้าหน้าที่ ครับใช่
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจ่ายค่าเทอมกับมหาลัยที่กรุงเทพ
ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะทำไมคณะไม่ตั้งคณะกรรมการมาแล้วประสานงานเด็กนักศึกษา
แล้วลิสต์มาซิว่าจ่ายให้เจ้าที่คนนี้คนไหนเท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง
จ่ายให้อาจารย์เมื่อไหร่เมื่อไหร่ยังไงบ้างแล้วปัญหาอยู่ตรงไหน
มันจะ ง่ายกว่าไหม ทนายรณรงค์ช่วยช่วยสรุปหน่อยว่าตกลงมันมันเป็นยังไง
คดีนี้มันมันเป็นคดีหรือยังหรือว่าเป็นแค่การมาร้องเรียน
เพื่อจะต้องเคลียร์กันเองได้ อย่างแรกเลยนะครับผมเข้าใจว่าทาง
มหาวิทยาลัยเนี่ยยังไม่มีใครไปแจ้งความร้องทุกข์ในกรณีดังกล่าว
ทั้งที่มีการเอาเอกสารปลอมคือเอกสารที่มหาวิทยาลัยไม่รับรู้เลย
เนี่ยมาให้กับนักศึกษา ซึ่งมันเป็นใบจบปลอมใบเกรดปลอม
โชคดีนะครับเขาไม่ได้เอาไปเลื่อนชั้นเป็นชั้นศัลยบัตรถ้าเขาไปเลื่อน
เขาได้เป็นศัลยบัตรได้เงินเดือนขึ้นแล้วตำแหน่งขึ้นแล้ว
มาตรวจตอนหลังว่าเป็นของปลอมต้องออกจากราชการเลยนะ ซวยเลยครับซวยสิฮะ
คืนเงินเดือนอีกอะไรอีก ใช่ครับไอ้คืนเงินเดือนไม่เท่าไหร่พี่อุ๋ย
แต่ว่าเอาเอกสารปลอมไปใช้อะ อันนี้ผิดอาญาเลยใช่ไหม ติดคุกด้วยนะ
เป็นทหารด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากเมื่อวานถามก่อนเลย
ใครเอาไปใช้ยังบอกเอ้ยยังไม่มีใครไปใช้โชคดีมาก ทีนี้วิธีการแก้ปัญหานะผม
ว่ามหาวิทยาลัยต้องลงมาดูแล้วแหละ ว่าเด็กจ่ายครบแล้วจะจบอะสมมุติว่า
มหาลัยให้จบไปแล้ว มีหนี้ที่ยังไม่เอาเข้าระบบมาประมาณ สาม ล้าน
มหาวิทยาลัยก็ไปฟ้องไอ้คนที่ยักยอกเงินไปสิอย่ามาโยนภาระให้กับนักศึกษา
คือมันสมมุติสุดท้ายปลายทางนะทั้งหมดเนี่ยเจ็ดรุ่นที่เรียนกันอยู่เนี่ย
บรรดาทหารที่ที่เป็นข่าวเนี่ย จบหมด จบอย่างถูกต้องสมบูรณ์แบบ แต่ทนายรณรงค์มองว่า ครับ
มันก็ไม่ควรจะจบแค่นี้เพราะมันต้องไปไล่ตรวจสอบต่อ เพราะมหาวิทยาลัย ถูกต้อง
ถือว่าเป็นสถาบันของรัฐ ใช่ครับ เป็นหน่วยงานราชการเป็นผู้เสียหายด้วย
แต่ทำไมยังไม่ดำเนินคดีเลยตั้งณวันนี้ก็ยังไม่ดำเนินคดีเลย
อะหมดเวลาครับเดี๋ยวค่อยตามกันต่อ
แต่ว่าสิ่งที่ทนายรณรงค์บอกไว้เนี่ยอันนี้น่าสนใจมากครับ
ว่าจะต้องไปดำเนินการจัดการไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้ ครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวรุ่นอื่นโดนอีก อันนี้เป็นวิทยาลัยที่สองแล้วนะ
ของมหาวิทยาลัยนี้ที่มีปัญหาแบบนี้ เป็นห่วงแทนนักศึกษาครับ ครับ
ที่มาพูดเนี่ย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด
ในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง